จากเหนือลงไปที่ใต้อ่าวนางกระบี่หน่อยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งน่าจะหลอนยาเสพติดค่ะ
ทุบทำลายทรัพย์สินของชาวบ้าน
สุดท้ายต้องแจ้งให้ตำรวจมาช่วยจับ

จับใจความได้ไหมคะ ยิงขึ้นฟ้า

เรื่องพูดจำไม่เรื่องนะคะตำรวจบอกว่าคลั่งยาหลอนยาเสพติดนะคะ
แล้วไปทุบทำลายข้าวของของชาวบ้าน
ชาวบ้านต้องแจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุแบบนี้ค่ะ
เป็นคลิปสั้นนะคุณผู้ชมแต่เห็นถึงพิษภัยของยาเสพติด
สุดท้ายแล้วก็ต้องควบคุมตัวไปที่โรงพักไปสงบสติอารมณ์
ก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปนะคะ